คุณผู้ชมคู่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะเปิดตรงเปิดตัวเท่าไหร่หรอก
พี่ชายคนสนิทคนนิดกันนานแล้วนะคุณนะ

นานมากแล้วนะแต่คู่นี้เนี่ยโอ้คุณค่ะหลังจากที่ยามเมื่อลมพัดหวน

ก๊อฟพิชยะกับขวัญอุสามณีคุณค่ะลมพัดหวนกลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดา
เกือบจะมีเหมือนแบบมีเรื่องให้บรรดาคนในโซเชียลเขาลุ้นกันว่าเฮ้ย

และในโซเชียลประหนึ่งว่างานพรี
เหมือนพรีไหมพรีเวดดิ้ง
มีรูปหวานออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันตลอดจริงสำหรับคู่นี้นะคะ
สำหรับก๊อฟพิชยะแล้วก็ขวัญอุสามณีนี่แหละ
ล่าสุดเนี่ยทำเอากองเชียร์โอ้โหหวิดเขาบอกหวิดได้เฮกัน

กำลังจะเฮ้แล้วแบบ
กลืนลมเข้าไปเพราะว่าคุณคือมันจะไม่ให้ลุ้นยังไงล่ะ
เพราะว่าอินสตาแกรมของก๊อฟแล้วก็ขวัญเนี่ย
เขาปรากฏรูปที่ควงกันไปงานแต่งของเพื่อน

เข้ามาในชุดสีชมพูแสนจะแมชกันนะคะ

ส่วนสไตล์การถ่ายภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ
ชวนให้จิ้นฟินกระจายประหนึ่ง
ว่าเป็นการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันเลยทีเดียว
งานนี้มีเหรอคะเสียงเชียร์เนี่ย
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย

ดิฉันออกเสียงให้ฟังจริงมันเป็นแค่แบบภาษาพิมพ์ภาษาเขียนเท่านั้นเดี๋ยวไม่ได้อรรถรสนะ
ค่ะ แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย มีม็อบที่ไหนเนี่ย ไม่มี เออถ้าในงานแต่งเขาจะ